เอาละครับคุณผู้ชมฮามาติดตามความคืบหน้าในคดีของคุณแตงโมกันบ้าง
เมื่อวานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสวก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปชี้แจงซะหน่อยนะฮะ
แล้วก็มีการถามมีการซักนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการแนะบอกว่า
ควรจะเอาห้าพยานบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จได้แล้ว
ส่วนคุณหมอพรทิพย์เมื่อวานก็เดินทางไปในการประชุมของกรรมาธิการเหมือนกันนะครับ
คุณหมอพรทิพย์พูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องของเส้นผม
เส้นผมเป็นสิ่งสำคัญมากในการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
มีคำถามว่าแล้วถ้าโกนผมไปเนี่ยจะสามารถนำเส้นผมหรือว่ารากผมหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เอาไปตรวจหาสารเสพติดของบุคคลนั้นได้อีกหรือไม่
เรื่องนี้มีคำตอบจากคุณหมอพรทิพย์ที่ทำให้เราหลายคนก็อาจจะอึ้งเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับมีคำถามว่าเส้นผมสามารถตรวจอะไรได้บ้าง
คุณหมอพรทิพย์เปิดเผยบอกว่าเส้นผมถ้าหากต้องการจะตรวจว่าเป็นของใคร
ก็จำเป็นต้องมีรากผมด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีรากผมอาจตรวจจากไมโทคอนเดรียได้
หรือจะตรวจว่ามีสารเคมีหรือสารเสพติดอะไรจากผมก็ได้จากรากผมก็ได้
เพราะว่าปกติจะมีใช้ในกระบวนการคุมประพฤติของนักโทษหรือเยาวชนนะ
เพราะว่าเส้นผมจะยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งเดือนใช่ไหม
ดังนั้นถ้าตรวจเส้นผมจะดูได้ว่าเคยเสพสารเสพติดหรือไม่
และจะรู้ระยะเวลาชัดเจนเลยนะว่าเสพมาเมื่อไหร่เออ
เพราะว่ามาเปรียบเทียบกับความยาวของเส้นผมได้
แต่ทีนี้ก็โยงเข้าไปสู่คดีของคุณแตงโมนะครับเพราะว่าสองผู้ต้องหาสำคัญ
ก็คือปอกับเบิร์ตเนี่ยเอ๊ะถ้าโกนหัวไปแล้วเนี่ย
จะสามารถตรวจสอบผมเหล่านั้นได้ไหมนะครับ
โกนผมแล้วสามารถตรวจได้หรือไม่คุณหมอพรทิพย์บอกว่าไม่ได้แล้ว
เพราะผมที่หล่นลงไปแล้วที่ตัดออกไปแล้วยากที่จะเก็บมาเป็นหลักฐาน
เพราะไม่รู้ว่าส่วนไหนคือต้นส่วนไหนคือปลายส่วนไหนคือต่อ
คือมันกลับด้านไปหมดมันปนกันไปหมด
เส้นผมไม่ว่าจะตัดส่วนไหนมันจะเหมือนกันหมดเลย
จะปลายจะต้นจะต่อมันเหมือนกันหมดเลย
และเส้นที่ขึ้นใหม่ก็จะไม่สามารถตรวจสอบได้แล้ว

เพราะว่าสมมุติมีสารเสพติดนะสารเสพติดเนี่ย
มันก็ไหลจากรากผมขึ้นไปสู่ปลายผม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเคยรายงานข่าวไงว่า
ต่อให้คุณจะสระผมอีกเป็นสิบครั้งเนี่ย
ก็ยังตรวจได้อยู่เพราะอันนั้นผมไม่ได้ถูกตัดไป

โอ้โหไอ้ยาเสพติดที่มันอยู่บนเส้นผมเก่า

มันจะไม่มีเหลืออยู่ในเส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่แล้ว
แล้วจะไปเอาเนี่ยอยู่ในใบอะไรนะใบบัวอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่ได้ เอามาตรวจไม่ได้แล้ว
นี่สิ่งที่คุณหมอบอกนี่ก็มีคำถามว่าอ้าว
และอย่างนี้คนที่ต้องการจะหนีคดีสมมุติคนเสพยานะ
ต้องการจะหนีคดีต้องการจะหนีการตรวจเนี่ย
โกนเลยดีกว่าโกนผมซะเลยได้ไหมคุณหมอ
คุณหมอบอกก็นั่นไงก็นั่นไง
เป็นทางที่ทำให้เราไม่สามารถตรวจเส้นผมเก่าได้แล้ว
ว่ามีสารเสพติดหรือไม่นะฮะฟังเสียงคุณหมอชี้แจงหน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคนโกนหัวล่ะฮะคนโกนหัวไปแล้วมันตรวจได้ไหมมันจะตรวจจาก หนังหัวได้ไหมฮะมันจะตรวจ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะแล้ว ตัวผมที่มันหล่นลงไปแล้วก็จะยากละ แต่เพราะว่ามันไม่รู้อันไหน
โครงสร้างอาจจะตรวจได้แต่ว่าไม่ง่ายเพราะว่า ตัดโคนกับตัดสองตัดสามเซน ออกมาเหมือนกัน ก็เท่ากับเอาไปแปลผลไม่ได้อืม

เพราะว่ามันมาจากเลือดที่เรานั่นเข้าไป

ถ้าคนต้องการปกปิดเรื่องของการตรวจเส้นผม

แต่ว่าปกติแล้วมันตรวจได้ไงคะ

ก็จะ
คุณหมอพรทิพย์บอกว่าเส้นผมที่ขึ้นมาใหม่

เพราะว่าเลือดที่หล่อเลี้ยงมันเป็นเลือดใหม่แล้ว

ประเด็นเส้นผมก็เลยกลายเป็นประเด็นที่สำคัญ

โกนหัวบวชเป็นโยคีไปแล้ว

ไม่สามารถตรวจหาสารเสพติดได้
ต้องเป็นผมตอนที่เคยเสพ

ขนเก่าเช่นขนในที่ลับ

แพนด้าเนี่ยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ ในการโพสต์ของหมอแลบแพนด้าเยอะแยะ
เข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลยนะครับ
ก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ระบุข้อความบอกว่าขนหมออ้อย

ขนหมออ้อยหรือขนเพชรหรือขนในที่ลับ
ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่ในต่างประเทศนิยมใช้
ในการตรวจพิสูจน์การใช้ยาเสพติด
โดยตรวจย้อนหลังได้หลายเดือนเช่นเดียวกับเส้นผมเหมือนกัน
หลักการเดียวกันคือหากมีการใช้สารเสพติด
มันก็จะมีองค์ประกอบของสารเสพติด

ซึ่งหากคำนวณย้อนหลังระยะเวลาการงอกของเส้นขนนั้น

ได้ว่าช่วงระยะเวลาที่เสพยาคือช่วงไหน
คือเท่ากับว่าใช้กับขนทุกส่วนของร่างกายได้

รองลงมาก็คือขนในที่ลับ
แล้วก็รองลงมาอีกก็คือขนรักแร้ขนหน้าอก

เอาไปตรวจป้องกันการปนเปื้อน

ตอนที่บอกว่าเวลาที่จะเอาผม

คือเขาจะต้องขยุ่มผมนะ
ประมาณประมาณหนึ่งดินสอ

คือทำเป็นกระจุกแล้วก็ตัดตรงโคน
คุณลองคิดภาพดูสิคือสมมุติอันนี้ดินสอ

อันนี้ยังไม่รู้ไงเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อน
ถ้าเกิดเป็นขนตรงอื่นต้องใช้ปริมาณเส้นขนมากน้อยขนาดไหนนะคะครับเราก็ติดตามความคืบ